พี่เบิร์ตแล้วลุ้นนะว่าตื่นเช้ามาเฮ้ยฉันจะขับรถมาได้ไหม

แต่น้ำไม่ไหลลงทะเลครับคุณผู้ชมครับ

บนถนนกลางเมืองพัทยาเลย
พัทยาตกทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที

หนักอยู่ประมาณชั่วโมงนึงได้
ทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมโดยเฉพาะ

แล้วก็ถนนเรียบทางรถไฟโอ้โหนี่จุดเดิมทั้งนั้นนะ
บางจุดระดับน้ำสูงเมตรหนึ่ง รถยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับ
สัญจรไม่ได้ ตำรวจก็ต้องปิดกั้นแล้วก็ตั้งจุดแจ้งเตือนประชาชนครับ
ไม่ให้ใช้เส้นทางช่วงเกิดน้ำท่วมหนักเพราะว่าจะเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ
ขณะที่โลกออนไลน์โลกอะไรเขาก็แชร์กันตรงไหนน้ำท่วมบ้าง
ตอนที่เขาเนี่ยขับรถลุยน้ำท่วมอยู่ที่พัทยาสายสะโอ้เฮ้ยนี่คลองป่ะ
เฮ้ยคลองหรือพัทยาเนี่ยโอ้โหนี่พัทยาสายสามครับ
น้ำท่วมเข้ารถฮะขังอยู่ในห้องโดยสาร
คือถ้าเป็นน้ำอุ่นก็ยังโอเคนะเหมือนสปาทา
แต่นี่ไม่ใช่ครับนี่น้ำท่วมแล้วดูสีน้ำนี่

เจ้าของบ้านหลังนี้ไลฟ์นี่คือชั้นหนึ่งฮะ
ชั้นหนึ่งน้ำยันบันไดขึ้นชั้นสองครับคุณผู้ชม

น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ในชั้นหนึ่งครับ
นี่คือซอยบัวขาวพัทยากลางนะครับ
โอ้โหมีช่วงหนึ่งนะฮะช่วงหนึ่ง
มีการไลฟ์เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านแบบมีประชดเล็ก

ไปฟังไปฟัง ค่ะ
มถึงเอวแล้วนะเนี่ยตอนนี้ดู ดูซะก่อนทำอย่างไรดี นายกอยู่ไหน หน่อย นายกอยู่ไหน ลุงตู่ขอเรือดำน้ำ ไม่ไหว
เออ

แต่ว่าถ้าตอนนี้จะขอนายกต้องขอรักษาราชการนายก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ดูไม่ผิดนะ

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกลายหนึ่งถ่ายจากมุมสูงเปิดเผย
ภาพไปเห็นน้ำท่วมฮะ น้ำท่วมถนนเลียบชายหาด
เคยเห็นน้ำท่วมถนนเรียบชายหาดไหม
ผมเคยเห็นเมื่อหลายปีมาแล้วนี่เพิ่งเห็นอีกทีนึง
ระดับน้ำประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะ
โอ้โหไม้บรรทัดกว่านะสร้างความประหลาดใจให้กับนักท่องเที่ยวสิครับนะครับค่ะ
แล้วก็สำหรับคนพัทยาเขาบอกว่าเริ่มคุ้นแล้ว
เริ่มคุ้นแล้วตกทีไรท่วมทุกทีครับพัทยาฮะ
นี่เห็นแบบนี้นะคุณผู้ชมจากพัทยา
เขยิบมามาดูมิตรภาพหน่อย
ถามว่าภาพมันต่างกันไหมบรรยากาศมันต่างกันไหม
ไม่ต่างกันเลยรถเล็กนะวิ่งแบบวิ่งไม่ได้คุณผู้ชม

ปกติเวลาที่แบบน้ำท่วมเราจะไม่ไปไหลทางไหม

ถนนมันต้องเป็นหลังเต่าฝนตกลงมาน้ำมันต้องไหลลงข้างทางไหลทาง

ถนนตรงนี้มันไม่เป็นหลังเต่ามันเป็นแอ่งงั้นเหรอ
นี่ค่ะตอนประมาณสองทุ่มที่ผ่านมา
ฝนตกหนักเลยที่ปากช่องโคราชนะคะช่วงตำบลหนองสาหร่าย
เขื่อนลำตะคองเนี่ยแล้วดูสภาพสิ
น้ำท่วมถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพตอนบ่อทองมจบกเนี่ยนะคะ
เลนส์สองเลนส์สามติดแบรีเออร์ต่อหม้อถนนมอเตอร์เวย์เนี่ย
ผิวจราจรถนนตรงนี้เอา ง่ายๆมันเอียงค่ะ อืม
น้ำมันก็ขังท่วมสูงสักประมาณไม้บรรทัศนึงอะนะ
รถเล็กก็ผ่านไม่ได้เลยถามว่านี่นี่เห็นไหม
คือไอ้ตรงกล้องที่เราตั้งถ่ายอยู่เนี่ยน้ำมันน้ำมันสูงมาก
แล้วรถใหญ่ต้องไปวิ่งตรงข้างตรงไหล่
ซ้ายก็หมดเลย ใช่เลนซ้ายแบบนี้ค่ะ
นี่ผ่านไปประมาณสักชั่วโมงนึงหลังจากฝนหยุดตกนะ
น้ำมันก็ค่อยระบายออกระบายออกระดับน้ำก็ลดลง
เจ้าหน้าที่ทีนี้ก็ต้องเร่งระบายรถที่ติดขัดค่ะ จนประมาณเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะนักข่าวของเราเช็คไปอีกทีครับ
รงนี้มิตรภาพเป็นยังไงบ้างก็การจราจรกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ อืม นี่แหละช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หนักหนาสาหัส

เดี๋ยวพี่ดาจะมาบอกว่าเป็นยังไงนะครับในสัปดาห์นี้